หัดใหญ่คุณผู้ชมไปต่อกันเลยค่ะที่กระบี่ไปดูที่นี่ค่ะ
คือแม่บ้านชุมชนเนี่ยเขาก็มีการเอาพวกกะลามะพร้าวพวกนี้ผลิตภัณฑ์จากมะพร้าวมาแปรรูปแล้วก็มาขายต่อด้วยนะคุณผู้ชม
ส่วนจะขายเป็นอะไรบ้างหรือว่าเอามาทำอะไรได้บ้างวันนี้เนี่ยรวบรวมมาให้ได้ติดตามกันด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพาไปดูทั้งลูกมะพร้าวเห็นไหมทั้งกะลามะพร้าวเหล่านี้นี่ที่เรียงรายกันอยู่เป็นกองเลยเนี่ยนะคะ
เขาเอาพวกนี้นี่แหละมาแปรรูปมันไม่ใช่ของที่แบบเหลือใช้แล้วก็เอาไปทิ้งแบบไร้ประโยชน์นะ
เพราะว่านี่กลุ่มแม่บ้านบ้านนาตีนตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่เอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนค่ะแล้วก็ฮิตเหลือเกินช่วงนี้เดี๋ยวดูกันว่ามาทำเป็นอะไร
หมู่บ้านนี้ได้รับการส่งเสริมเป็นหมู่บ้านต้นแบบอุตสาหกรรมสร้างสรรค์
กลุ่มแม่บ้านเขาก็รวมตัวกันค่ะ เอามาทำเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์แต่งบ้านของที่ระลึก จุดเด่นก็คือที่ชุมชนแห่งนี้อยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวอ่าวนางไง
ดังนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะแวะเวียนเดินทางมาอุดหนุนแบบต่อเนื่องไม่ขาดสาย แล้วดูสิคะ เห็นไหมเป็นทัพพีแบบนี้ค่ะ โดยประธานกลุ่มแม่บ้าน บ้านนาตีนนางสุภาแขวงหลีก็เล่าให้ฟัง บอกว่าการผลิตแบบนี้มันสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
คือแบ่งหลักๆอะสินค้าแบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มแรกพวกสินค้าในครัวเรือน ทัพพีช้อนส้อมตะหลิวถ้วยจานจากกะลามะพร้าว
ของเขากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยคือคนไทยนะ ซื้อไปไม่ได้ไปเก็บไม่ได้ไปโชว์ แต่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน
ส่วนกลุ่มที่สองก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มชาวต่างชาติ จะมีพวกเครื่องประดับของที่ระลึกซื้อไปฝากไง
กิ๊บติดผมเอยแปรงปิ่นปักผมเข็มขัดพวกนี้ค่ะและสุดท้ายคุณผู้ชมกลุ่มที่สามก็คือตราบริษัทห้างร้านโลโก้บริษัทรองรับบริษัทเอกชนหรือว่าหน่วยงานรัฐ
อันนี้เนี่ยก็จะเป็นขยายมาเป็นพวกหน่วยงานหน่อย ต้องการผลิตตามแบบที่ส่งมาให้ แล้วเขาก็จะผลิตโลโก้ของหน่วยงานต่างๆ ครับ
ดังนั้นคุณผู้ชมดูแบบนี้แล้วใครสนใจอยากได้แบบไหนเอาไปใช้ในครัวเรือน หรือเอาไปเป็นกิ๊บติดผมไปเป็นของที่ระลึก หรือทำเป็นโลโก้หน่วยงานเนี่ยติดต่อได้เลยนะคะ
เราให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วยที่ศูนย์พัฒนาอาชีพผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าวบ้านนาตีน เบอร์โทรศัพท์ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะคะ

วันนี้พัชนะนะครับแบบนี้นะครับถือได้ว่ารับความสนใจ
เพราะว่าคือไม่ได้เอาเป็นโลหะมา
ไม่ได้เป็นกระเบื้องหรือแบบจานชา